มาดูเอาเป็นอุทาหรณ์ค่ะเรื่องของการที่คุณจะขับรถจอดรถ
หรือคุณจะทำอะไรสารวนอยู่ในรถระวังให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของเกียร์ต่าง
ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณ

แล้วคุณเห็นอะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานอยู่ตรงนี้นะ คุณเห็นหน้ากระจกรถไหมมันเป็นเหมือนม่านกันแดด ใช่ฮะ
เอาไปวางกันแดดไว้หน้ารถเพราะรถจอดกลางแดด
แล้วอยู่ดีไม่รู้อีท่าไหน

หลังจากนั้นอีกไม่กี่วินาทีต่อมาพุ่งไปข้างหน้าค่ะ
ทะลุรั้วไปชนมอเตอร์ไซค์และมีไปชนคนด้วย
ใช่โอ้โหเหตุการณ์นี้มาจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
คนที่ขับรถคันนี้นะคะก็เป็นคุณยายค่ะ
คุณยายท่านนี้พยายามอย่างที่ขวัญบอกเลย

ไม่แต่จริงคุณยายน่าจะขับรถเป็นรถเก่งเหมือนกันนะ
เพราะว่าก่อนจะเลี้ยวเข้าซองเนี่ย
คุณยายก็โอ้โหหักหัวเข้าซ้าย
ถอยหลังตรงดิ่งเข้าซองเป๊ะเลย

แต่ว่าคุณยายกลัวข้างหลังจะชนเท่านั้นเอง
คุณยายก็เลยค่อยชะลอกันตรงนี้
สักพักหนึ่งนะคุณยายลงจากรถ
เพื่อไปเปิดกระโปรงท้ายเพราะอะไร ค่ะ
ไปเอาที่บังแดดนั่นแหละ ใช่ที่กันแดดนั่นแหละนี่แหละนี่แหละลงมาอะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่สนามกีฬากลางจิรนคร
ที่หาดใหญ่สงขลานะคะ อย่างที่บอกค่ะ เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วมีคนเจ็บเจ็บเยอะด้วยเพราะเขาขาหักเป็นแรงงานชาวเมียนมาในเหตุการณ์นี้
ตอนจังหวะที่รถมันพุ่งไปด้านหน้านั่นแหละที่ขวัญบอกคนขับรถนะคะ
อายุเยอะแล้วนะที่เราเรียกคุณยายคุณยายธัญพรอายุหกสิบเก้าปี
ยายไม่ได้เจ็บอะไรเยอะยายเจ็บเล็กน้อยตอนชนเสาป้ายนั่นแหละ
เพราะมีถุงลมนิรภัยช่วยเซฟยายเอาไว้ด้วย
ทางด้านของนะคะนายประสิทธิ์เอียดแก้วค่ะ
เขาบอกว่าเป็นตำแหน่งสันทนาการเทศบาลนครหัดใหญ่บอกแบบนี้ว่า
คนขับรถน่ะเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มลีลาศของผู้สูงอายุคุณยายท่านนั้นแหละ
คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากจังหวะที่
ตอนที่เอาไอ้บ้านบังแดดไปกันไว้หน้ารถ

พอโดนเกียร์แล้วมันถอยหลังถอยหลังไปติดเมื่อกี้คุณ
ขอบต้นไม้ที่มันทำเป็นที่นั่ง
พอไปติดขอบนะแล้วคุณยายทำไงต่อรู้ไหม
คุณยายคงเปลี่ยนเกียร์เดินหน้า
แล้วทีนี้พอเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าพยายามจะเร่งคันเร่ง
เพราะรถมันติดขอบข้างหลังมันก็จะเร่งยากหน่อย
พอเหยียบเร่งเท่านั้นแหละปู๊ดไปนู่นเลย
กะจังหวะไม่ถูกอีกต่างหากด้วยเนาะ
คนงานที่บาดเจ็บนะคะที่ขวัญบอกไปเป็นแรงงานชาวเมียนมาเนี่ย
ขาหักนะคะตอนนี้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
เขาบอกค่ารักษาสูงริ้วเลยนะสองแสนเลย
ตอนนี้ก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันเรื่องของการเยียวยา
เพราะว่าคนงานเขาก็ต้องขาดงานด้วย

แล้วก็ข่าวนี้อย่างที่บอกเอามาเป็นอุทาหรณ์นะคะคุณผู้ชม

แล้วไปติดไงเห็นบอกไหมที่บอก
ขอบข้างหลังก็เลยเร่งเครื่องไปข้างหน้า
แล้วคุณผู้ชมพุ่งไปแบบไม่รู้ทิศรู้ทางเพราะ

ใช่ค่ะโอ้อันตรายมาก
แล้วจริงนะเห็นข้อความคุณผู้ชมนะ
บอกว่าหกสิบเก้าแล้วเหรอคือ
คือหลายคนอาจจะบอกว่าผู้สูงอายุเรื่องของการตัดสินใจ
ในการขับรถเขาอาจจะช้าด้วย

เต้นลีลาด เต้นลีลาดด้วยต้องระวังนะคะ